ที่กำแพงเพชรแมวหายเธอ
แมวแมวเธอไปไหนไม่บอกหลายวันไหม?
ปกติมันบอกด้วยเหรอ เออ เออนั่นสิมันบอกยังไง
มันก็แบบเบี้ยวเบี้ยวแล้วก็หายไปอะไรเงี้ย ไม่รู้ไม่รู้หรอก
แล้วแต่มัน เออ โอ้ เหรอ ห้าวัน หาอยู่ห้าวันมาอยู่ตรงเนี้ย
แล้วจะเอายังไงอะ อ่าตรงนี้อะไรก่อนอ่าตรงนี้อะไรก่อนอ่า
สูงเหรออันนี้คือถ่ายจากมุมเงยขึ้นไป ถ่ายจากข้างบนลงข้างล่าง
สะพานเหรอหรืออะไร โอ้โหดอมนี่สุดยอดจริง
เป็นเหมือนลาวสะพานเหรอ นี่ไง นี่ไง สะพานอะไร
นี่ครับสะพานและนั่นคือแมวข้างล่างคือต่อหม้อ
อ๋อมันยังไม่ได้ตกไปเนี่ยมันเหมือนติดติดอยู่
แต่ไปค้างอยู่ตรงนั้นน่ะห้าวันแล้วมั้งเนี่ยเนี่ยครับ
ไม่ได้อะสิ โอ้ยปอกคอหลวมเลยอะผอมเนี่ยไม่ได้กินอะไร
แมวสามสีครับมีสีอะไรบ้างเบิร์ตมีขาวมีเทามีส้ม
โอ้นี่เขาเขียนมาให้ไม่งั้นผมมองไม่ออก
นี่แหละครับมีปลอกคอสีแดงติดอยู่บนต่อหม้อสะพานข้ามแม่น้ำปิงครับ
ที่ตะบนนครชุมขาเข้ากำแพงเพชรนะ ต่อหม้อจุดนี้นะมันลึกลงไปนะครับ
ลงจากขอบสะพานไปสี่เมตรนะครับแล้วก็มีความสูงจากขอบสะพานนะครับ
ไปถึงพื้นน้ำเนี่ยยี่สิบห้าเมตรโอ้โหโอ้โหกู้ภัยต้องใช้ความระมัดระวังเนี่ย
จะไปช่วยยังไงนะคุณผู้ชมช่วยยังไง ช่วยอย่างนี้ครับ
กู้ภัยผูกเชือกแล้วอุปกรณ์นิรภัยโรยตัวลงไปครับโอ้โห
อยากจะโรยตัวลงจากหน้าผาแต่นี่แหละฮะเพื่อความปลอดภัยทำถูกแล้วครับ
เมื่อถึงจุดที่แมวอยู่บนต่อหม้อนะครับเจ้าหน้าที่ต้องค่อยนะครับ
จับแมวต้องจับยังไงน้ำแข็ง อ่าขยุ่มคอนี่ฮะ ขยุ่มคอ
ขยุ่มคอนี่แบบนี้เลยนี่ขยุ่มคอแล้วอยู่เลยนะแมวอะนะครับ
เพื่อไม่ให้มันตื่นกลัวแล้วก็อุ้มประคองนะครับ
ส่งใส่มือเจ้าของที่อยู่บนสะพานสอบถามนายอารยันอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นเจ้าของแมวเล่าบอกว่าโอ้โหแมวผมนี่ตัวเมียนะพันธุ์อเมริกันเคิล
อายุสองปีนะครับห้าวันแล้วคิดถึงว่าใจจะขาด
ที่ผ่านมาประกาศตามหาในเฟซบุ๊กไม่เจอกระทั่งหลานชายมาตกปลาจุดนี้
ปลาพันธุ์อะไร ฮะไม่ใช่เสียงแมวเออนี่แหละนะครับ
เห็นแมวอยู่บนต่อหม้อสะพานก็ทีแรกจะเอาบันไดลงยา สูงจะตาย
บอกความสูงไปแล้วนั่นแหละครับก็ให้กู้ภัยมาทำแหละดีแล้ว
หลังจากช่วยแมวขึ้นมาได้เจ้าของก็อุ้มนะครับไปปลอบโอ้ไปไหนมาลูกไปไหนมา
แมวแมวมันก็บอกว่าโอ้หิวข้าวหิวข้าว หิวข้าวนี่แมวบอกงี้